พูดถึงพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายกรัฐมนตรี

ช่วงนี้ทำอะไรก็เป็นข่าวไปซะหมด
ขยับนิดขยับหน่อยไม่ได้เข้าตากรรมการหมดเลย
วันนั้นดันขยับแล้วแหวนเพชรแยงเข้าตาสื่อมวลชนเหมือนกัน
คือมันมีทั้งนิ้วก้อยมันมีทั้งข้อมือไงคุณ
ใช่นะครับก็ในวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมานะฮะ

ก่อนประชุมคอรมอลเขามีการถ่ายภาพร่วมกัน

เกิดขึ้นจากแหวนของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
วันนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็ถูกถามอีกแล้วครับ

โยงไปถึงเรื่องของการแสดงบัญชีทรัพย์สิน
พลเอกประวิทย์ตอบคำถามนะวันนี้
ตอบคำถามนะฮะบอกว่ายืนยันว่ามีหลักฐานชัดเจน
ที่จะชี้แจงกับปปชหรือคณะกรรมการป้องกันและปรับ
ปรามการทุจริตแห่งชาติให้ท่านให้ปปชรับทราบเอง
ดังนั้นไม่ขอตอบสื่อมวลชนว่าทรัพย์สินที่ถูกวิจารณ์นั้น
จะได้มาก่อนหรือหลังเข้ารับตำแหน่งในรัฐบาล
ก็คือง่ายแหละไม่จำเป็นที่จะต้องตอบสื่อ

ถ้าจะให้ชี้แจงพร้อมจะชี้แจงต่อปปช.

ถูกสังคมจับผิดหรือวิพากษ์วิจารณ์บ่อย
รองนายกรัฐมนตรียืนยันว่าตั้งแต่ทำงานมา

จึงไม่ต้องระวังตัวใดทั้งสิ้น
แล้วก็ช่วงนี้เองทั้งตัวท่านพลเอกประวิทธิ
แล้วก็รัฐมนตรีคนอื่นพูดกับสื่อน้อยลง

เลยถูกถามว่านายกกำชับ
ไม่ให้คณะรัฐมนตรีคุยกับสื่อหรือว่าให้พูดน้อยลงหรือเปล่า

นาฬิกาแล้วก็แหวนแหวนไม่เท่าไหร่
พลเอกประวิทย์ชี้แจงแล้วนะฮะใส่มากระเดียวเป็นเรือนเดิม
เป็นวงเดิมส่วนนาฬิกานี่สิ

เขาก็คือในโลกออนไลน์เขาก็มีการมาเปรียบเทียบกันเลยว่า

ผู้สื่อข่าวถามว่านาฬิกาท่านมูลค่าสิบล้านหรือเปล่า
ผลเอกประวิทย์ตอบเพียงสั้นว่าไม่รู้
เป็นที่น่าสังเกตว่าวันนี้พลเอกประวิทธิ์

แล้วก็ใส่นาฬิกาอีกเรือนหนึ่งก็ไม่ใช่เรือนนี้นะ
ใช่คือหลังจากที่เป็นประเด็นปุ๊บเนี่ยอีกวันหนึ่ง

เมื่อวานใส่นาฬิกาที่เป็นเหมือนลายพรางลายทหารนะ
วันนี้ก็ไม่ได้ใส่นาฬิการิชาร์จมิลมาแล้วนะครับ
ด้านของนายนิพิษอินทรสมบัติบรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
พูดถึงกรณีที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณมักจะเป็นตำบลกระสุนตก
อะไรก็ลากท่านมาสัมภาษณ์ตลอดเลยไง
กลายเป็นที่จับจ้องจากประชาชนและสื่อนะครับ
สิ่งที่จะทำได้ก็คือควรชี้แจงที่มาที่ไปให้กระจ่าง
เพราะถ้าชี้แจงได้ครบถ้วนไม่มีข้อสงสัยเรื่องก็จบ
พร้อมแนะนำให้ไปปรึกษานายวิศนุเครืองามรองนายยกรัฐมนตรี
ที่ทำงานด้านกฎหมายว่าต้องชี้แจงเรื่องทรัพย์สินยังไงนะฮะ
ว่าได้มาก่อนหรือว่าได้มา
จะแจงกันหลังจากรับตำแหน่งแล้วหรือว่ายังไงนะครับ
ด้านของนายวรวิทย์สุขบุญเลขาธิการปปชบอกว่า
โดยหลักการผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
หน้าที่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช๓ครั้ง
คือก่อนหน้ารับตำแหน่งเมื่อพ้นจากตำแหน่ง
แล้วก็เมื่อพ้นจากตำแหน่งไปแล้ว๑ปี
ดังนั้นการที่พลเอกประวิทย์ไม่แสดงรายการแหวนเพชรและนาฬิกาบรู
ในบัญชีทรัพย์สินที่ยื่นต่อปปชไปแล้วนั้น
หมายความว่าพลเอกประวิทย์อาจได้ทรัพย์สินนั้นมา
ระหว่างดำรงตำแหน่งก็ได้นะฮะ
ก็ยังคงที่จะมีสิทธิ์ในการที่จะแรงทรัพย์สินต่อนะครับ
ด้านนายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคม
พิทักษ์รัฐธรรมนุนไทยจะเข้ายื่นปปช.
ให้ตรวจสอบวันที่เจ็ดธันวาคมนี้

คือคนอยู่บนเวทีสปอร์ตไลท์ส่องนะ

แต่โลกโซเชียลไปขุดดูนาฬิกายี่ห้อนี้นะ